ก็ต่อเนื่องเลยนะ เพราะว่าภูมิใจไทยเพื่อไทย สองหนึ่งสอง ใช่ไหม ที่เขาบอกว่าเกินกึ่งหนึ่งแล้ว เอ๊ะ
นี่ต้องถามอาจารย์สุภาพนะคะว่าหลังจากนี้สูตรจัดตั้งรัฐบาลมันจะรูปร่างหน้าตาออกมาเป็นแบบไหน
จะมีสักลุงไหมหรือจะยังไงต่อฟังอาจารย์วิเคราะห์ได้ในขีดเส้นใต้เมืองไทยสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับคุณน้ำแข็งครับคุณคิงครับและคุณขวัญครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
เกมการเมืองตั้งรัฐบาลมันพลิกผันเปลี่ยนเร็วจริงๆเมื่อวานเนี่ย ผมยังพูดอยู่เลยว่า ช่วงนี้เป็นช่วงพักยก
ได้มีเวลาหายใจหายคอเพราะว่าการเลือกนายกต้องเลื่อนออกมา ที่ไหนได้ครับ พอตกเย็นเมื่อวานเป็นเรื่องเป็นข่าวใหญ่เลยครับ
สถานีโทรทัศน์หลายแห่งถ่ายทอดสด เป็นข่าวที่พรรคเพื่อไทย
จับมือกับภูมิใจไทย ผนึกกำลังกันตั้งรัฐบาลแล้วแถลงข่าวร่วมกัน เพื่อไทยภูมิใจไทยจับขั้วใหม่สองร้อยสิบสองเสียง
เป็นสารตั้งต้น รัฐบาล ยันมีสสในมือเกินสองร้อยห้าสิบแล้ว
ไอ้ที่ว่าเกินมาสองร้อยห้าสิบแล้วเนี่ยมาจากไหนยังไม่บอก แต่ประเด็นสำคัญอยู่ตรงนี้
ไม่มีพรรคสองลุง ไม่มีพรรคก้าวไกล ก็แปลว่าพรรคสองลุงกับก้าวไกล ก็จะเป็นฝ่ายค้านร่วมกัน
หัวข่าวที่ตามมาอีกก็คือว่า ลั่น ล้มสมการหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเสียง
อันนี้คืออะไร หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เสียงของฝากรัฐบาลเก่าที่ผนึกกำลังกันอยู่นั่นแหละ
ทีนี้เมื่อภูมิใจไทย
ฉีกตัวออกมาร่วมกับพรรคเพื่อไทย หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เสียงที่ผนึกกำลังกันแน่น
ก็ถูกสลายถูกสลายไป ในวงการเมืองถามว่าปรากฏการณ์นี้คืออะไร
อ่านได้ว่านี่เป็นการแก้เกมของพรรคเพื่อไทย ที่จะให้หลุดลอดออกมาจากสภาพการถูกบีบ
จากหลายพักที่ชวนมาร่วมรัฐบาล
ในเรื่องการเจรจาต่อรองโควต้าตำแหน่ง ถูกบีบในการต่อรองเพราะอำนาจต่อรองแผ่วเบา
เพราะเฉพาะเพื่อไทยมีเสียงแค่หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดเท่านั้น
ไปชวนใครเข้ามาเติม เขาก็ต่อรอง อาการต่อรองก็หนัก

มีสองร้อยสิบสองเสียงอยู่ในมืออ้าว ถ้าอย่างนี้อำนาจต่อรองกับพรรคอื่น
ที่จะเชิญเข้ามาร่วมรัฐบาล ก็เข้มแข็งขึ้น มันสภาพเหมือนกับว่า
พักไหนที่จะเข้ามาเติม เป็นพักที่สามเป็นพักที่สี่ที่ห้าที่หก
ก็ต้องมาเจรจากับพรรคเพื่อไทยและภูมิใจไทย ไม่ใช่เจรจา
เฉพาะเพื่อไทยเพียงพักเดียวแล้ว อำนาจต่อรอง ก็เข้มแข็งขึ้น
ฉะนั้นเมื่อไม่มีพักเก้าไกลไม่มีพักสองลุง คำถามที่ตามมา
ก็คือว่าจะมีพักไหนมาร่วมบ้าง ก็น่าจะเป็นพักร่วมเดิม
หลายพัก คำตอบที่เป็นข่าวก็คือว่าเขาบอกว่าจะจบภายใน
สัปดาห์นี้ ประเด็นที่คำถามถัดมาถามว่า แล้วเพื่อไทยกับก้าว
ไกลเนี่ย จะหันกลับมาจับมือกันใหม่ไหม จำได้ไหมเป็นข่าว
เมื่อวาน ว่าคุณวิโรจน์ ลักขณาดิศรกวักมือเรียก ว่าถ้าเพื่อ
ไทยไปแล้วทางเดินมันขลุขระ กลับมาผนึกกำลังร่วม
กันใหม่ดีไหม แต่พอมีการแถลงข่าวระหว่างเพื่อไทยกับ
ภูมิใจไทยเมื่อวาน เรื่องนี้ก็ตัดจบไปเลยครับจบแล้ว
เพราะข้อตกลงระหว่างเพื่อไทยกับภูมิใจไทยมีสามข้อ
หลัก ข้อที่หนึ่งก็คือว่าต้องไม่มีพรรคก้าวไกล ฉะนั้นพอ
เพื่อไทยจับมือกับก้าวไกลแถลงข่าวใหญ่ได้เมื่อวานนี้
เสียงเรียกร้องเพลียกหา เสียงติงเตือนจากวิโรจน์ลักขณา
ดีศรก็จบ จบ ทีนี้หลังจากนี้ไป เราต้องจับตามองประเด็น
อะไร ที่คุณน้ำแข็งตั้งคำถามเมื่อกี้ ที่บอกว่ารวม
เสียงกันได้เกินหนึ่งแล้วเนี่ย จะมาจากพักไหนบ้าง เพราะ
เพื่อไทยกับภูมิใจไทยมีสองร้อยสิบสองเสียงท่านดูตัว
เลขนะ ยังขาดอยู่อีกตั้งสามสิบแปดเสียง ถึงจะเป็น
สองร้อยห้าสิบ ครึ่งหนึ่งของห้าร้อย แล้วการเป็นรัฐบาล
ที่จะให้มีเสถียรภาพเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยฝ่ายรัฐบาลต้อง
มีเสียงเกินครึ่ง ไปประมาณสักยี่สิบสามสิบเสียง จึงได้
อุ่นใจ เสียงจะได้ไม่ปริ่มน้ำ แล้วจะหามาจากไหน ถ้า
ไม่มีพักสองลุง เพราะว่าพักสองลุงรวมกันเนี่ยพลัง
ประชารัฐสี่สิบรวมไทยสร้างชาติสามสิบหก อ้าวไม่เอามาจาก
สองพักนี้ ก็ต้องรวบรวมมาเกือบจะทุกพักที่มีอยู่
แล้วปล่อยให้พรรคสองลุงกับพรรคก้าวไกล ร่วมเป็นรัฐบาลจบไหม
ถ้ามันจบอย่างนั้นก็ดี แต่ว่าโจทย์ใหญ่ ที่มันใหญ่กว่าการตั้งรัฐบาล
คือการเลือกนายกรัฐมนตรีการโหวตเลือกนายก ที่มีสวเป็นตัวแปรสำคัญ
การโหวตเลือกนายก ต้องใช้เสียงตั้งสามร้อยเจ็ดสิบห้าท่านก็ทราบอยู่
แล้วจะไปเอามาจากไหนล่ะครับ ก็สุดท้ายก็ต้องพึ่งสว
ฉากทัศน์ที่จะเห็นตามมาก็คือว่า เสนอคุณเศรษฐา สวจะเอาไหม
ก่อนหน้านี้สวบอกไม่มีปัญหาถ้าเป็นแคนดิเดตของพรรคเพื่อไทย
ตอนนั้นก็ตั้งข้อรังเกียจว่าไม่เอาเฉพาะพิธาจากก้าวไกล
แล้วบอกว่าถ้าเป็นเพื่อไทยไม่มีปัญหาเอ้า มาถึงวันนี้พอคุณชูวิทย์ออกมาแฉคุณเศรษฐา
เหตุผลจะหักล้างกันได้ หรือไม่ประการใดไม่รู้
แต่ก็เป็นเหตุให้สว ตั้งข้อสังเกตทันทีว่าขอพิจารณาก่อน
บางคนบอกล่วงหน้าไปแล้วว่าให้อย่างนี้ไม่เอา
เอาแล้วจะทำยังไง แล้วจะแก้เกมยังไง
ถ้าโหวตยังไงก็ไม่ได้ โหวตยังไงสวก็ลงให้ไม่ถึง
แล้วมันจะไปยังไงต่อเอาก๊อกแรกเลือกนายกก่อน
เรื่องรัฐบาลเนี่ยไม่มีปัญหาหรอกขอให้ได้นายกก่อน
แต่ถ้านายกต้องพึ่งเสียงสวโอ้โหเป็นร้อย
ถึงจะมาได้สามร้อยเจ็ดสิบห้าเสียง คำถามว่าแล้วจะทำยังไงต่อ
สิ่งที่เราคาดคิดกันล่วงหน้า ผมว่าไม่ผิดหรอกครับ
สุดท้ายการเมืองก็จะไหลไปถึงจุดที่จะมีการส่งสัญญาณต่อรองกันว่า
ถ้าจะให้ได้เสียงคนที่เป็นนายกได้เนี่ย
ก็ต้องไปเอา พักพลังประชารัฐ
หรือพรรครวมไทยสร้างชาติจะเป็นพรรคเดียวหรือสองพรรคไม่รู้
เอาเข้ามา จะได้เสียงสวมาโหวตเป็นนายกรัฐมนตรีให้
การเมืองมันจะไหลไปสู่จุดนั้นใช่เหรอครับ
ก็เขาประกาศว่าเขาจะไม่เอา ถึงจะเอามาเป็นรายคนรายกลุ่ม
แต่มันก็เกิดสภาพงูเห่าเหมือนที่เคยต่อต้านกันนั่นแหละ
แล้วมันไกลไปกว่านั้นก็คือว่า ถ้าสถานการณ์มันไหลไปถึงขนาดว่า
มีสัญญาณผีบอกมาจากสว ว่าถ้าจะได้นายก
นายกต้องชื่อ พลเอกประวิตรสมมุติว่าถึงเวลาไปอย่างนั้น
มันก็เกิดขึ้นได้ มันก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้นแหละ
คำถามว่าเมื่อเกิดขึ้นอย่างนั้นแล้ว สถานการณ์การเมืองจะเป็นยังไง
นี่ไม่ได้ชี้นำแต่ว่าอ่านหน้าไพ่จากสถานการณ์ที่ประชาชน
เริ่มส่งสัญญาณอะไรต่ออะไรออกมา ก็พอจะเดาได้ว่า
สถานการณ์การเมือง จะนำไปสู่ความไม่ปกติ
จะนำไปสู่สิ่งที่ไม่เกิด ไม่เป็นอะไร
ไม่เป็นไปตามวัตถุประสงค์ มันจะมีสถานการณ์ที่เราไม่อยากให้เกิด
แต่มันเกิด ผมถึงบอกว่าทั้งหมดเนี่ย
ก็วนกลับไปที่ ถ้า ผู้มีอำนาจ
ไม่ต้องการให้เขียนรัฐมนูลเพื่อไม่ให้สวมีอำนาจเลือกนายก
สถานการณ์ก็ไม่เป็นอย่างนี้ ถ้าคนเขียนรัฐธรรมนูญ

ไม่ให้สวมามีอำนาจโหวตนายกรัฐมนตรี
การเมืองก็ไม่เป็นอย่างนี้
และถ้าสว ทำตาม เจตนารมณ์ ของประชาชน
ที่เขาฝ่ายประชาธิปไตย
สถานการณ์ก็ไม่เป็นอย่างนี้
ทั้งหมดนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นไม่รู้
แต่ว่าเป็นเรื่องที่เราต้องจับตามอง

นี่คือการเมืองในช่วงผิดปกติ
ผมเกิดมาแล้วก็ทำข่าวมาสี่สิบห้าสิบปี
ไม่คาดคิดว่าสุดท้ายเนี่ย
การเมืองมันมาถึงจุดนี้ได้ยังไง
นี่คือขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ครับ
คุณคิงครับคุณน้ำแข็งและคุณขวัญครับ